ท่านผู้ชมดูเหตุการณ์นี้ครับเหตุการณ์นี้ก็มีคนเขาขอความเป็นธรรมนะครับ
บอกว่ามีความสูญเสียเกิดขึ้นจากการที่ตำรวจเนี่ยขับรถไล่ล่าสกัดจับเด็กแว้นที่นนทบุรีนะฮะ
แต่ว่าเหตุการณ์เนี้ยทำให้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งศพบาดเจ็บอีกสองนะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับตำรวจขับรถติดตามสกัดจับเด็กแว้น
เด็กแว้นนี่หลายคัน ขี่มาที่ถนนทางหลวงชนบทในเขตพื้นที่รับผิดชอบของอบตบางแม่นาง
ที่ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับ
ประมาณห้าทุ่ม นี่นะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะเพราะว่าเป็นช่วงกลางคืนละนะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ทำให้รถของเยาวชนชายอายุสิบแปดปีคนนึงนะครับที่เขาเป็นคนขี่เนี่ยเสียชีวิต
ส่วนคนซ้อนอายุสิบสามปีบาดเจ็บนะเพราะว่ารถเนี่ยไปพุ่งชนต้นไม้
แล้วก็มีเยาวชนชายอายุสิบห้าปีที่ขี่รถอีกคันนึงคนนี้เขาก็บาดเจ็บด้วย
จะมีมุมภาพที่เห็นเป็นขณะ
ขับตาม แล้วก็จะมีเสียงดังขึ้นอย่างแรง

จะได้ยินเสียงดังขึ้นปึ๊กตรงนั้นนะครับ
ตรงนี้อาจจะเป็นช่วงที่รถของผู้ตายไปชนกระแทกต้นไม้นะฮะ

บอกว่าเอ๊ะกรณีแบบนี้เนี่ย
ตำรวจปฏิบัติหน้าที่เกินกว่าเหตุไหม
ในการไล่สกัดจับไล่กวดแบบนี้
รถเขาล้มรถเขาพุ่งชนต้นไม้

เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ได้ไปคุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะครับ
ซึ่งมาให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนสพบังแม่นาง
หลังจากที่แจ้งความเอาไว้ตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุ
เรื่องการปฏิบัติหน้าที่เกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่
ก็มีเรื่องของชุดพิสูจน์หลักฐานด้วย
ที่มาตรวจสอบสภาพรถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่เสียหายพังยับเยินเลยนะฮะ
ไฟหน้ารถมีกิ่งไม้แทงทะลุด้วยนะฮะ
มีรถตำรวจหนึ่งคันที่ขับไล่ล่า
ติดสติ๊กเกอร์ท้ายรถว่าตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี

มาเทียบเคียงร่องรอยการเฉียวชนหรือว่าเบียดรถจักรยานยนต์
ว่าจะไปทำให้เขาเสียหลักพุ่งชนต้นไม้หรือไม่
จากลักษณะของการไล่ล่าตามภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เราถามตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับว่า
จะสามารถนำกล้องหน้ารถของตำรวจมาเป็นหลักฐานในคดีได้หรือไม่
ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน
ว่าเขาจะเรียกหลักฐานตรงนี้ไหม
แต่เมื่อเราไปตรวจสอบนะครับไปสอบถามจากคนเจ็บสองคนเนี่ย
มีเด็กชายวัยสิบห้าปีนะครับมีหนุ่มวัยสิบห้าปีที่ขี่รถนำหน้า
กับอีกคนนึงอายุสิบสามปีน้องเขาเป็นคนซ้อนท้ายรถ
คนที่เสียชีวิตที่อายุสิบแปดนะครับ เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ย
พวกเขารวมตัวกันที่จุดแข่งรถอันนี้เขายอมรับว่าเขาไปแข่งรถ
อืมนะฮะที่ถนนทางหลวงชนบทที่คนเขาจะเรียกว่า
ถนนรอปชนะครับอยู่ในเขตพื้นที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
เป็นเขตติดต่อกับอำเภอบางใหญ่จังหวัดนทบุรี แล้วมีกลุ่มรถจักรยานยนต์จำนวนมาก
รวมตัวกันรวมถึงจักรยานยนต์ของเขาก็คือคนเจ็บ
กับอีกคันหนึ่งของเพื่อนที่เสียชีวิตที่น้องอายุสิบสามเนี่ย
เป็นคนซ้อนที่เจ็บ เขาก็ไปดูกัน ไม่นานนัก หลังจากรวมกลุ่มกันอยู่
มีรถพลิกอัพของตำรวจขับเข้ามาเพื่อสกัดจับกลุ่มรถซิ่ง
กลุ่มเด็กแว้น ทั้งหมดก็เลยพากันขี่หนี
ก็แยกกันไปคนละทิศคนละทาง ซึ่งมีหลายคันขี่หนีตามกันไป
บางใหญ่จังหวัดนทบุรี แล้วรถของ เยาวชนชายอายุสิบแปดปีคนเสีย
ชีวิตเนี่ยเขาขี่รั้งท้ายพอดีขี่คันสุดท้ายพอดีก็เลยถูก
รถตำรวจที่ขับตามมาติดติดชนท้ายรถจนรถเสียหลักพุ่งชน
ต้นไม้ เยาวชนชายวัยสิบแปดปี กับเยาวชนชายวัยสิบสามปีที่ซ้อน กระเด็น
ตกรถพุ่งกันไปคนละทิศคนละทาง คนขี่อายุสิบแปดเสียชีวิตร่าง
อยู่กับต้นไม้นะฮะค่ะส่วนคนซ้อนอายุสิบสามเนี่ยบาดเจ็บ
และอีกคันหนึ่งก็คือเพื่อนเขาก็ ขี่ขี่ตามมาด้วยกันนี่ก็
บาดเจ็บอายุสิบห้าซึ่งน้องที่อายุสิบห้าเนี่ยบอกว่า
หลังจากเกิดเหตุตำรวจยังขับรถไล่ตามนะอืม
คือชนรถของ เยาวชนชายุสิบแปดจนพุ่งชนต้นไม้ไปแล้ว ค่ะ
ตำรวจยังไล่ตามต่อจนมาเบียดรถของเขาอะ
เสียหลักล้มไปอีกคันนึง พอเขาล้มไปแล้ว
ตอนนั้นเขาก็กลัว เขาก็เลยไปแอบอยู่แถวกระถางต้นไม้หน้าบ้านของชาวบ้านแถวนั้น
ซึ่งเขาก็บาดเจ็บน้องที่อายุสิบห้าคนนี้นะฮะ
ทั้งสองคนที่เจ็บเนี่ยบอกว่าตอนนั้นก็พยายามหนีเอาชีวิตรอดกันนะครับ
เพราะตำรวจไม่เปิดกระจกบอกให้หยุดหรือว่าชี้แจงอะไร
ยืนยันว่าในคืนเกิดเหตุจำรถตำรวจที่ขับไล่ล่าเขาได้
มีสติ๊กเกอร์ติดกระจกหน้ารถเขียนว่าโพลิสสองศูนย์
แล้วก็มีล้ออะไหล่อยู่ท้ายรถ หลังจากนั้นก็มาแจ้งความที่สพบางแม่นางในคืนนั้นทันที
ซึ่งยังเห็นว่ารถคันนั้นยังจอดอยู่ที่สถานีตำรวจ
น้องเขาบอกนะฮะ ว่าเป็นกระบะอีซูซุกระจกด้านหน้า
มีสติ๊กเกอร์ภาษาอังกฤษนะครับ โพลิส แล้วก็มีเลข สองศูนย์
มีป้ายทะเบียนบุบคล้ายกับขับชนอะไรมาด้วยใต้กระจกมองข้างด้านซ้ายก็มีรอยเฉียวชน
ซึ่งมันต่างจากรถตำรวจพิสูจน์หลักฐานที่เอามาเทียบเคียงเอามาตรวจในวันนี้
ค่ะ คือวันนี้เนี่ยตำรวจเอารถมาคันหนึ่งบอกว่าอ่าเดี๋ยวเอารถมา
รถของตำรวจที่ใช้ในคืนไล่จับเด็กแว้นเนี่ยมาเทียบเคียงหน่อยซิ
ร่องรอยการชนกับจักรยานยนต์ที่ถูกชนพุ่งชนต้นไม้เนี่ยซึ่งน้องเขาบอกว่า
มันไม่ใช่มันคนละคัน ทะเบียนรถก็ไม่บุบ
ไม่มีรอยเฉียวใต้กระจกมองข้างด้านซ้ายด้วยคือมันดูแล้วมันใหม่เกินไป

ไล่มาใช่ครับจากจุดแข่งเลย ใช่ชนพี่เอฟก่อน ก็คือชนพี่เอฟก่อน
แล้วก็มาตบผมอีก กลัว กลัวชน ผมไม่หนี สุดท้ายก็
ไม่รอดชนกำแพงครับผมวิ่งหนีเลย ตำรวจชนด้านหลังครับ
ด้านหลังรถ อืมอันนี้คือ มันชนจนจนเรากระเด็นเลยเหรอครับ ชนปุ๊บแล้วผมก็ตกรถกับพี่ผมครับ
ถูกกระแทกเนื้อไม้เนี่ยเปิดจนเห็นเนื้อไม้ด้านในเนี่ยค่ะ
ตรงนี้นะคะ สภาพศพของผู้เสียชีวิตที่นิ้วโป้งด้านขวา
และอวัยวะเพศฉีกร่างกายบอบช้ำจากการกระแทกอย่างแรง
จากการตรวจสอบบริเวณใกล้ใกล้กับที่เกิดเหตุมีกล้องวงจรปิดอยู่ตัวนึงค่ะ
เห็นภาพก่อนหน้านี้ค่ะก็คือติดอยู่ที่หน้าร้านขายโลหะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้บอกว่าคืนเกิดเหตุช่วงประมาณห้าทุ่มกว่า
ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์หลายคันมากแต่ไม่รู้ว่าเป็นการขี่ไล่ล่าของตำรวจ
แล้วก็ได้ยินเสียงคล้ายวัตถุสักอย่างกระแทกแบบเสียงดังมากอะค่ะ
หมายถึงว่าที่เราคือหลังจากที่เราได้ยินเสียงก็คือเราออกมาดู คือสภาพรถก็คือแบบมัน ใช่ พุ่งลงน้ำ
รถพุ่งลงนาไปแล้วตัวติดอยู่ข้างนอนอยู่ข้างต้นไม้
เหรอ ใช่นอนอยู่ข้างๆต้นไม้เลยแล้วก็เหมือนตัวเขากระแทกกับต้นไม้เลย
รถไปแล้วคนยัง ใช่แล้วอีกคนนึงไปกระเด็นไปทางใกล้ๆป้ายป้ายสีขาวตรงนู้นนะ
ไปนอนอยู่ใกล้ๆ ก็รถแต่ชนไป แล้วใครถังขยะป้าไป
ประเด็นก็คือว่าเรื่องนี้ค่ะทางญาติเขาติดใจว่ามันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
แล้วก็มั่นใจว่ารถตำรวจน่าจะเป็นรถของสถานีตำรวจภูทร
บางแม่นางตามคำบอกเล่าของลูกและหลานชายนะคะ
ซึ่งตัวญาติของผู้เสียชีวิตก็ยอมรับว่าหนักใจเพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ยืนยันว่าจะยังไม่เผาศพจนกว่าเรื่องทุกอย่างจะชัดเจนค่ะ ไม่คืบหน้าเท่าไหร่ค่ะ อืมเห็นว่าวันนี้มีความไม่สบายใจเรื่องของรถตำรวจที่เอามาตรวจวันนี้ ใช่ค่ะเพราะว่ามันเหมือนว่าไม่ใช่คันที่ชนเหมือนเป็นคันใหม่ ก็ไม่ยอมค่ะ เพราะว่าสภาพไม่ได้มีการชน
รถมันไม่ใช่มันมีรอย โดนโดนชนจะยังไม่เผาศพก็จะเก็บศพไปก่อนก็คือจะสวดสามวันแล้วจะเก็บศพจนกว่าจะได้เรื่องค่ะ
จนได้คนผิดออกมาถึงจะเผา
เอฟตายตรงต้นไม้ค่ะจุดนั้นเลย
แต่น้องเบสกระเด็นไปอีกที่นึงตำรวจทำเกินเหตุแบบนี้มันไม่ใช่แล้วไง
ถ้าเป็นลูกหลานคุณคุณทำอย่างนี้ได้ไหม
ทั้งที่คุณเอาตายไปหนึ่งคนแล้วอีกสองคนคุณจะไปเอาให้ตายทำไมอีก
แม่ของน้องคนที่เจ็บนะครับบอกว่าตอนที่เกิดเหตุแล้วมาแจ้งความ
ว่าเออตำรวจทำเกินกว่าเหตุเนี่ยไล่สกัดจนชนเขาเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
ตำรวจถามว่าใช่รถของตำรวจหรือเปล่า
ก็เลยต้องไปหากล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐานฮะ
ตำรวจก็ยังเข้าไปปาดชนเบียดอยู่ให้ตกข้างทาง
บอกว่ารถกระบะค่ะเป็นกระบะไฟเลนตำรวจเลย แต่ไม่รู้ว่าสพอไหนอะไรยังไง
วันที่เรามาแจ้งความใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าไม่ใช่สพอเขาชนเขาแบบว่า แน่ใจเหรอว่าใช่รถ โรงพักเขาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนว่ามีกล้องไหมมีเหมือนว่าให้เราหาหลักฐานเหมือนว่ายืนยันอะไรอย่างนี้
แต่เราไปหารักฐานตามชาวบ้านตามอะไรอย่างนี้ไม่มีใครให้เราดูหรอกค่ะ
เขาบอกว่ากล้องเสียกล้องใช้ไม่ได้เราก็ยอมรับว่าลูกเราอะผิดที่ออกมาดูรถแข่ง
แต่ถามว่าคุณทำคนตายทำคนเจ็บอะ
อยากให้คุณออกมารับผิดชอบกับเราไม่ใช่ว่าให้คุณนิ่งเฉยแบบนี้

เดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ
ว่าตกลงรถคันนั้นที่ไปไล่ชนเนี่ย
อะไรยังไงหรือแบบไหนอะไรยังไงลักษณะคดีเป็นยังไง
แต่ว่าทางญาติของคนเจ็บคนตายเขาบอกเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ
ว่าลูกเขาก็ไม่ถูกอะก็คือไปรวมกลุ่มกันแล้วก็แข่งรถแว้นรถ
แล้วตำรวจมาไล่ก็วิ่งขับหนีอะไรกันเนี่ยแต่มันก็ต้องแยกเรื่องที่ตำรวจไล่กวด
จนไปชนเขาแล้วเขาก็เจ็บแล้วเขาก็ตายอย่างนี้